มาดูคนบันเทิงที่มีวันคล้ายวันเกิด

คนแรกเลยนะคะร็อกเกอร์ชื่อดังของเราค่ะ

ให้ทายนะคะว่าอายุเท่าไหร่ค่ะ
เฉลยเลยละกัน สี่สิบเจ็ดปีค่ะ ยังไงจ๊ะ

พี่การวิพากรภรรยาของพี่เสกค่ะ
ก็ได้โพสต์ลงนะคะเป็นภาพล่าสุดเลยค่ะ
พี่เสกนะคะกำลังนั่งดีดกีต้าอยู่ที่บ้านนะคะ

หวานมากจริงนะคะคือข้อความค่อนข้างยาวค่ะ

เธอเนี่ยเตรียมสัญหาของขวัญวันเกิด
ให้คุณเสกมากมายหลายชิ้นด้วยกันค่ะ

ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตกลงได้นะคะว่า

แต่ว่าจากการที่สืบไปสืบมาคุณผู้ชม

ซึ่งถ้าหากใครพอที่จะรู้จักแหล่งซื้อนะคะ
ก็สามารถชี้เป้าไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ

ก่อนหน้านี้พี่เสกก็เคยจัดมินิคอนเสิร์ตคุณผู้ชม
แล้วก็ไลฟ์หาเงินช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดมาแล้วนะคะ
จำนวน สองแสนสอง บาทด้วยกันค่ะ

หน้าใสถูกต้องค่ะนะคะ
ปีนี้พี่ฮิวโก้อายุสี่สิบแล้วนะจ๊ะ

ด้านภรรยานะคะพี่ฮาน่านะคะ
ก็โพสต์คลิปน่ารักอวยพรวันเกิดที่เห็นหน้าจอเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
ก็ประมวลภาพนะคะที่เราก็ไม่ค่อยได้เห็นกันอะเนาะ

ภาพโมเมนต์อบอุ่นกับครอบครัวค่ะ
รวมไปถึงมุมสวีทกับภรรยาด้วยนะคะ
พี่ฮาน่านะคะเขียนแคปชั่นอวยพรสามีไว้แบบนี้ค่ะ
สุดที่รักของแม่ความดีงามไม่ต้องพูดถึงมาก

งดสร้างภาพขอให้รักที่รักสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน
มีแต่คนรักคนนิยมชื่นชมรอติดตามผลงาน
ได้กลับไปทำงานที่รักในเร็ววันเป็นคนจิตใจดี
สามีที่ดีพ่อที่ดีและลูกที่ดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขออวยพรวันเกิดให้ทั้งสองท่านด้วยนะคะ